ยกทัพบุกถ้ำเสือป่าราชา
โชว์สกิลหลังปลดล็อกแบบไม่มีกั๊ก

ฟาดแข้งกับทีมนครปฐมยูไนเต็ด
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป